สำหรับเรื่องของบรรยากาศที่หน้าถ้ำนะคะ

แต่ทีนี้เราก็ยังต้องตรวจสอบเรื่องของฝนนี่อีกนะคะ
คุณทัศนัยโค้ทองตอนนี้อยู่บริเวณหน้าถ้ำนะคะจะรายงานสดเข้ามานะคะ
คุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ครับพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า
ฝนตกลงมาอย่างหนักมากนะครับแล้วก็มีน้ำเนี่ยไหลลงมาตามทางเนี่ยอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าเพียงแป๊บเดียวคุณผู้ชมท้องฟ้าเปิดอีกแล้วนะฮะ
ฝนไปแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมีแดดออกบ้างแล้ว
จะเป็นแบบนี้นะฮะวันนี้อาจจะแปรปวนตลอดทั้งวันแบบนี้
บริเวณหน้าถ้ำแบบนี้มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกเหมือนกันแต่ว่าก็เป็นสัญญาณดีครับ
ฝนไม่ตกทุกอย่างก็ยังคงดำเนินการต่อไปได้ครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพข้างหลังผมก่อนเรายังคงก่อติดที่บริเวณเต็นต์ตรงนี้นะครับ
เป็นเต็นต์ของอาสาสมัครต่างที่เขากำลังที่จะบรรจุถังอากาศอยู่นะครับ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับผมมีโอกาสได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์กันกับคุณนิติการบินกาซันครับ
อาสาสมัครสังกัดสมาคมอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัย
ก็ที่ทำงานในเต็นต์นี้เนี่ยเขาบอกว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยเขาเป็นการอัดอากาศเข้าไปใส่ในถังอากาศนะฮะ
ถังอากาศเหล่านี้เนี่ยจะทำเป็นสต๊อกเอาไว้แล้วก็ลำเลียงเข้าไปที่บริเวณในถ้ำ
เอาไปให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่อยู่ในถ้ำรวมทั้งให้กับหน่วยซิลที่ทำงานในถ้ำ
เพื่อให้ในถ้ำนั้นมีอากาศหายใจครับก็ตอนนี้ทำไปแล้วสักประมาณสี่ร้อยถึงห้าร้อยถัง
ถังหนึ่งเนี่ยถังเปล่าสิบสี่กิโลอัดเข้าไปแล้วจะมีน้ำหนักสักประมาณสิบหกกิโลครับ
การขนย้ายถังแบบนี้ สิบหก กิโล สี่ร้อยถึงห้าร้อย ถังนั้นต้องใช้กำลังในการที่ขนเข้าไปแล้วก็ใช้กำลังคนเยอะมากทีเดียวนะครับ
แต่ว่าล่าสุดนั้นรายงานบอกว่าตอนนี้ถังนั้นอาจจะไม่พอต้องมีการสั่งเพิ่มก็กำลังลำเลียงมาแล้วก็จะเพิ่มอีกช่วงบ่ายเนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ถัง
ในจุดนี้มีเจ้าที่ทำงานอยู่ประมาณสามสิบนายครับและจะพักเครื่องทุกๆสองชั่วโมงนะครับต้องการที่จะให้ข้างในนั้นมีอากาศหายใจแล้วก็เอาเผื่อไว้สำหรับผู้ที่ประสบภัยติดอยู่ด้านในถึงสิบสามคนจะได้มีอากาศหายใจด้วยครับ
อีกภาคส่วนหนึ่งให้คุณผู้ชมไปติดตามที่บริเวณเต็นท์นะฮะเป็นเต็นท์ของผู้ปกครองทางด้านของนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรวัฒน์นะครับอธิบดีกรมสุขภาพจิตครับก็เดินทางมาเยี่ยมญาติญาติของผู้สูญหายทั้งสิบสามคนมาพร้อมกับทีมแพทย์นะครับที่มีหน้าที่มาเยียวยาจิตใจให้กับญาติญาติแล้วก็ไปพูดคุยทำความเข้าใจกับญาติญาติของเด็กทั้งสิบสามคนพร้อมกับเปิดเผยด้วยว่ากร
สุขภาพจิตนั้นมีแผนจะขนย้ายญาติทั้งหมดไปพักที่ตึก สิบสี่ ชั้นของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีที่พบเด็กทั้ง สิบสาม คนโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบไปด้วยทีมของกระทรวงนะครับเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะแล้วก็จะบูรณาการร่วมกันในการดูแลญาติทั้งหมดเพื่อให้ญาตินั้นสามารถไปพักคอยลูกหลานของเขาทั้ง สิบสาม คนได้ครับแต่ว่าจากการพูดคุยนะครับทางด้านของกรมสุขภาพจิตก็พบว่าตอนนี้ญาติญาติเนี่ยมีทั้งหมด ห้าสิบสอง คนพบว่าส่วนใหญ่นั้นสุขภา

อาจจะมีไม่เพียงพอใกล้เต็มความจุ
แต่ว่ายังคงสามารถใช้การได้
อาจจะต้องมีการเตรียมแผนในการเพิ่มกำลังไฟเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร
ก็ต้องมีการติดต่อไปทางการไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งครับ
อีกสักครู่นั้นคุณผู้ชมจะได้ติดตามการแถลงข่าวของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงบราย
ว่าผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรรวมทั้งช่วงบ่ายนี้จะมีข่าวดีหรือไม่

ทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงบรายครับ
ขอบคุณคุณทัศนัยค่ะยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
หน่วยงานทำงานกันอย่างเต็มที่
แต่ว่าจะต้องเพิ่มมากขึ้นในเรื่องเกี่ยวกับของไฟฟ้า
เพราะว่าหลายหน่วยงานต้องการใช้ไฟฟ้าไปพร้อมกันนะคะ
ตอนนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคดูแลอยู่นะคะส่วน